ตอนนี้ประเทศไทยมีกระทรวงใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกระทรวงแล้วนะคะ
ชื่อกระทรวงว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อ เศรษฐกิจและสังคม อืม
ถูกต้องนะครับวันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจาย
แล้วก็ไปเป็นกระทรวงดิจิทัลนะครับว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร

รวมทั้งอีกหนึ่งประเด็นที่มีการแต่งตั้งผู้แทนพิเศษรัฐบาล
ลงไปแก้ปัญหาทางภาคใต้นะครับว่าจะมีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ติดตามทั้งสองประเด็นกับคุณสุภาพวันนี้โฟนอินเข้ามานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ครับ ในที่สุดประเทศไทยก็มีกระทรวงใหม่ ชื่อกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คือคน ครับ

หน่วยงานสำคัญก็
ดูในราชกิจจานุเบกษาก็มี
สำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานประหลัดกระทรวง
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยยังอยู่กับกระทรวงนี้
สำนักงานสถิติแห่งชาติก็ยังอยู่กับกระทรวงนี้
แล้วก็มีสำนักงานที่สำคัญก็คือ
สำนักงานดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

มีฐานะเป็นกรมเทียบเท่ากรมเป็นกรมว่างั้นเถอะ
เพื่อทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของ
คณะกรรมการดิจิตอลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เพราะว่าคณะกรรมการชุดนี้ใหญ่มาก
มีความหมายมากก็ต้องมีหน่วยงาน
ขับเคลื่อนรองรับก็คือสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการชุดนี้

ทีโอทีกับแคท

ก็คงเป็นหน่วยงานในกำกับดูแล

ซึ่งทั้งสององค์กรนี้ก็กำลังมีปัญหาอยู่ว่า

ปัจจุบันนี้และต่อไปในอนาคตเนี่ย

ค่ายสัมประธานมือถือทั้งหลาย

แยกตัวแยกออกไปเนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายเงิน

ปัญหาตอนนี้ก็คืออยู่ในภาวะที่เลี้ยงตัวไม่ค่อยรอด
ร่อแร่ขาดทุนอยู่ด้วยกันนั่นแหละ

ให้ทั้งองค์การโทรศัพท์เดิมทีโอที
วกกับการสื่อสารเบอร์ที่มาเป็นแคทเนี่ย
สภาพเขายังไม่ยอมอยู่

โครงสร้างที่จะรวมขึ้นมา
อาจจะก่อให้เกิดผลเสีย
แล้วประโยชน์จะไปตกกับของเอกชน
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนใหม่
ก็จะเป็นการบ้านข้อใหญ่ล่ะครับเพราะว่า
ยังมีปัญหาอยู่อีกเยอะมาก
ก็จะขับเคลื่อนประเทศโดย
ระบบเทคโนโลยีใหม่อย่างที่ว่านี่แหละ
ถึงแม้จะมีคนติงว่าแหมไอ้คำว่าดิจิตอลเนี่ยมัน
มันเป็นชื่อของเทคโนโลยีนะอีกหน่อยถ้า
เทคโนโลยีดิจิตอลล้าสมัยไปแล้วเรา
เราไม่ต้องเปลี่ยนชื่อกระทรวงตามเทคโนโลยีใหม่เหรอ
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นเป็นช็อตไป
แต่ว่ามีคน มีคนที่เขาตั้งข้อสังเกต
เรื่องคนที่เขาเป็นนักภาษา
เขาบอกว่าคำว่าดิจิตอลที่มาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ทำไมพอมาแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ย
ถึงยังลักลั่นอีหลักอีเหลือ
ไม่ให้เหมือนกันเสียทั้งหมด เขาก็ยกตัวอย่างว่า กระทรวงดิจิทัลที่ใช้เนี่ย
ดูมุมท่านดูซ้ายมือในจอนะเขาใช้คำว่า ทอทหาร มหานากาศลอลิง ดิจิทัล
แต่ว่าพอใครที่ติดข่าวติดตามข่าวเรื่องของทีวีดิจิตอลที่ผมเป็นนายกสมาคมอยู่เนี่ย
ก็อันเดียวกันนะ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ อธิบายได้คร่าวๆว่า
อันนี้มีมาเราได้ยินมานานแล้วว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นภาษาอังกฤษมาจากดิจิทัลก็จะสะกดอย่างนี้
แล้วทำไมพอเกิดทีวีดิจิตอลขึ้นมาถึงมีต่อเต่าล่ะ
ก็อธิบายได้ว่าตอนที่เขาทำกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับกสทช แล้วเรื่องที่จะให้มีทีวีขึ้นมาใหม่เนี่ย
จำเป็นต้องใช้ต่อเต่า เพื่อให้สอดคล้องกับ กับกฎหมายที่ออกมา
สำนักงานกศธช เมื่อมาดำเนินการเรื่องที่เกี่ยวกับทีวีดิจิตอล
ก็ก็ใช้ต่อเต่า ไม่ใช้ทอทหาร
เพราะว่าให้สอดคล้องกับตัวบทกฎหมายที่มีอยู่ ก็เลยสรุปว่า
ตอนนี้คำว่าดิจิทัลเนี่ย ตัวกระทรวงก็สะกดไปแบบหนึ่ง
โทรทัศน์ดิจิตอลก็สะกดไปแบบหนึ่ง อันนี้มันก็เหมือน
แก๊สกับก๊าซนั่นแหละ คือเอาก๊าซมาใส่ถังแก๊สนี่แหละ
มันก็ตลกมานานแล้วว่าเอ๊ะทำไมมาจากภาษาอังกฤษ
ตัวเดียวกันใช้ก๊าซก็มีใช้แก๊สก็มี
ก็เป็นปัญหาอยู่ผมจึงคิดว่าเอ๊
ควรจะมีใครสักคนสักฝ่ายหนึ่งไหมที่จะจัดการให้คำว่าดิจิตอลเนี่ย
ให้เหมือนเหมือนเหมือนกันเสียให้หมด คนจะได้ไม่งง
นักเรียนต่อไปนี้เวลาจะตอบคำถามหรือเขียนคำตอบเนี่ย
เรื่องเกี่ยวกับดิจิตอลเด็กมันจะได้ไม่งงว่าตกลงไหน
ผมว่าดีที่สุดก็คือในกระบวนการของคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ย
แก้กฎหมายซะเถอะ เอายังไงก็เอาสักอย่างหนึ่ง
ถ้าเห็นว่าดิจิทัลมันถูกต้องกว่า ใช้ทอทหารถูกต้องกว่า
เพราะมาจากตัวทีในภาษาอังกฤษใช้ทอทหาร
แต่ว่าคนที่ใช้ต่อเต่าเขาก็บอกว่าเอ๊ะมีตัวทีตั้งหลายตัวนี่
ที่แปลมาเป็นภาษาไทยและใช้ต่อเต่าเอาเถอะ
ถ้าเถียงกันอยู่อย่างนี้เนี่ยแล้วก็ยังไม่ลงคล้ายๆกับว่ายังแยกกันอยู่อย่างนี้เนี่ย
ประชาชนจะสับสนอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่า ก็ไม่ควรจะมองข้าม
ใครที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ลองไปคิดดูแก้เสีย
ส่วนเวลาสั้นที่เหลือก็คือว่า วันนี้เราได้เห็นข่าวว่า
มีคำสั่งหัวหน้าคอสชเรื่องการปรับปรุงการบริหารเพื่อแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ในที่สุดก็ให้มีคณะกรรมการขับเคลื่อนแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้
ชื่อว่าคอตป ชุดนี้แหละจะเป็นฝ่ายบูรณาการงานในระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติ
แล้วที่ใช้คำว่าคอลโลมอส่วนหน้าเนี่ย
ก็หมายถึงว่าอาจจะให้มีคนระดับรัฐมนตรีช่วย เพื่อไปประสานงานกับหน่วยงานต่าง
เพื่อไปประสานงานกับรัฐมนตรีที่นายกมอบหมาย
เพื่อไปประสานงานกับส่วนราชการในจังหวัดในพื้นที่
เพื่อให้คล่องตัวมากขึ้น
อันนี้เนี่ย นายกท่านต้องการให้เห็นว่า
กระบวนการแก้ปัญหาเนี่ยบางทีมันสั่งการอะไรไปกว่าจะไปถึงและช้า
ถ้ามีคอลโมส่วนหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ย

รายละเอียดยังไม่ลงแต่ว่า
เราก็จะรอดูว่าสูตรนี้จะออกมาเป็นยังไงเพราะว่า
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
เราใช้มาแล้วหลายสูตร
ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ใช้ยาแรงก็มีใช้ยา นุ่มนวลก็มี
ใช้เรื่องเข้าใจเข้าถึงพัฒนาก็ว่ากันไปเรื่องของการปราบปรามก็ว่ากันไป
แต่ว่าในที่สุดสถานการณ์มันก็ไม่จบไม่สิ้น
ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องการพูดคุยสันติสุขชายแดนภาคใต้เนี่ย
ยืนยันมาจากพลเอกอัศราเกิดผลอีกทีหนึ่งว่ายังอยู่
แต่ว่าตอนนี้ที่ชะงักไปหน่อยก็เพราะว่าเราก็ต้องการบอกเออมันต้องมีพื้นที่ความปลอดภัยคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
แล้วถึงมาเจรจากัน ไม่งั้นแล้วเจรจากันไปวางระเบิดกันไปเนี่ยมันไม่ได้ไง
สรุปก็คือว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงระยะของความสร้างความไว้วางใจ
เราคนไทยที่ติดตามข่าวนี้ก็ควรจะมีความหวังหน่อยว่าเมื่อรัฐบาลเขาตั้งใจที่จะให้มีคอรมอส่วนหน้า
ให้มีการประสานงานเอาคนสำคัญลงไปเดินหน้าควบคู่ไปกับการเจรจาสันติสุข
ก็คาดหวังว่าคงจะทำให้สถานการณ์ค่อยๆดีขึ้นนี่ก็คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ
คุณก๊อฟคุณดาวครับ คุณสุภาพครับขอถามย้อนกลับไปเรื่องของกระทรวงดิจิทัลนะฮะ
แบบนี้แล้วจะทำให้วงการของทีวีบ้านเราทีวีดิจิทัลนั้นดีขึ้นบ้างไหมครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยการควบคุมกำกับการประสานเรื่องของทีวีดิจิตอลก็ยัง
เป็นอำนาจหน้าที่กสตชเหมือนเดิม อ่ายังยังยังไม่อ่า ครับ
วงการของทีวีดิจิตอลกับกระทรวงยังไม่ยังไม่เกี่ยวเนื่องสัมผัสกันอืม
ยังยังครับยังอยู่กับ กสทชเหมือนเดิมครับครับ ครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดี สวัสดีครับ